คุณผู้ชมคะเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยค่ะ
คือมีผู้หญิงคนนึงติดต่อไปหาคุณแม่ที่ท้องอยู่

อยากจะเอาปัสสาวะไปตรวจเพื่อให้ขึ้นว่าท้องแล้วไปหลอกแฟน
คือตอนนี้แฟนไปมีผู้หญิงคนอื่น
อยากได้แฟนกลับมาก็เลยจะบอกแฟนว่าเธอท้อง

แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะคะ

แล้วก็มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มของคุณแม่นะคะ
นี่ค่ะในข้อความคือติดต่อมาแบบนี้ค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะเรามาจากกลุ่มกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มแม่และเด็ก
พอดีตอนนี้แฟนเราไปติดผู้หญิง

เราบอกว่าประจำเดือนขาดอาจจะท้อง

เราขอซื้อฉี่เธอเพื่อเอาไปตรวจหน่อยได้ไหมคะ
อยู่กรุงเทพไหม เราอยากได้แฟนคืนมาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหพอโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์
แอมค่ะแพทย์หญิงพรนิพาศรีประเสริฐกุมารแพทย์
ซึ่งเป็นเจ้าของเพจเฟซบุ๊คเรื่องเด็กบายหมอแอม
ก็เอามาโพสต์นะคะโดยบอกว่ามีแม่แม่ไม่น้อยเลย
บอกว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
และบางคอมเมนต์บอกว่าขายแพงไปเลย

ก็เลยอยากเตือนว่าระวังนะคะ

ถ้าผู้ชายยอมแต่งงานด้วยแล้วมารู้ทีหลังว่าโกหกเนี่ย
อาจจะได้รับโทษตามกฎหมายนะคะ
การแต่งงานอาจจะเป็นโมคะได้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปลองโพสต์
ถามความคิดเห็นเรื่องนี้ในกลุ่มแม่และเด็ก
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมคะคุณแม่หลายท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
บางคนมาตอบค่ะบอกว่าเนี่ยเพิ่งเจอกับตัวสองสามวันก่อนเนี่ย
บางคนบอกว่าเคยเจอค่ะเขาเป็นสาวสองมาขอซื้อฉี่เราไปหลอกแฟนว่าท้อง
พอเราไม่ให้ก็บอกว่างั้นหนูไม่เอาแฟนไม่เอาไปหลอกแฟนก็ได้
หนูจะเอาไปกินเอาไปต้มกินกินปัสสาวะแก้รักษาโรคอะไรแบบนี้คืออ้างไปเรื่อยอะคือจะซื้อปัสสาวะของคนท้องอะค่ะ
แล้วมันขึ้นสองขีดว่าท้องอะค่ะมีขายแบบนี้เลยนะคะคือไม่ได้ขายแค่ปัสสาวะนะคะขายที่ตรวจแล้วแล้วขึ้นว่าท้องอะค่ะ
หมอแอมบอกว่าคือต้องเตือนจริงเรื่องนี้เลยเอามาโพสต์เพราะอยากเตือน มีหลายคนมาปรึกษามีคนติดต่อขอซื้อปัสสาวะคนท้องจริงๆ ครับ
บางคนถึงขั้นยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม ไปดักรอหน้าห้องน้ำในโรงพยาบาลที่คุณแม่เข้าไปฝากคันกันนะคะ
มีคนไปดักรอหน้าห้องน้ำ เพื่อที่จะเจอคนท้องแล้วบอกขอซื้อปัสสาวะ ไปรอแผนกนั้นเลยเหรอ
แบบนี้มันมีจริงแต่มันผิดกฎหมายนะคะ
คนนี้คือบอกว่าเจอมาดักรออยู่ตรงหน้าห้องน้ำตอนที่คุณแม่ไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลค่ะ
มาขอซื้อปัสสาวะหน้าห้องน้ำเลยทีเดียวบางคนก็คือเดินตามมาด้วย
กฎหมายอะไรไหมหรือว่า
อาจจะเกิดคดีความอะไรใน
อนาคตหรือเปล่า ซึ่งกรณีถ้าเกิดว่าไปเกิดคดีความในอนาคตอะค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าเราเนี่ยจะผิดกฎหมายในฐานที่เป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดนั้นด้วยค่ะ
เราได้คุยกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะเธอถูกขอซื้อ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ เธอบอกว่าตอนนี้เธอตอนที่ตั้ง
ท้องอยู่เนี่ยแล้วเธอท้องเก้าเดือนแล้วนะฮะมีสาวประเภทสองคนหนึ่งติด
ต่อมาขอซื้อปัสสาวะของเธอ เพื่อเอาไปหลอกแฟนนุ่มว่าตั้ง
ท้อง เพราะแฟนนุ่มจะขอเลิกแต่เธอปฏิเสธนะครับ พร้อมกับบอก
สาวสองคนนั้นไปว่าน้องทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ หลังจากนั้น
สาวสองคนนี้ยังไม่หยุดนะฮะ ขอซื้อแล้วก็จะไปหลอกแฟนว่า
ตั้งท้องไม่ได้บอกไม่เป็นไรพี่หนูขอซื้อใหม่แต่ว่าหนูไม่
ไปทำอะไรแบบไปหลอกแฟน หนูขอซื้อไปดื่ม เพื่อเอาไปรักษา
โรค ใช่เขาอ้างไปเรื่อยคือจะซื้อปัสสาวะคนท้องให้ได้อะ แต่ว่า
สาวท้องคนนี้เธอบอกเธอไม่เชื่อนะฮะหลังจากนั้นสาวประเภท
คนนี้ก็หายไปเลยไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยเธอยังตกใจ
อยู่ว่าเอ้าถ้าอย่างนี้เท่ากับว่า แฟนของเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นสาวประเภทสองเหรอ ถึงขั้น อืม

อน เขาก็เหมือนโทรมาถามว่าเออพี่มีใคร
หนูอยากได้ขี่หนูหรอก
แฟนเขาบอกกับแฟนเขาว่าเขาท้องแฟนเขาขอ

เหมือนว่าแม่แฟนเขาอะไม่ชอบเขาเขาก็เลยให้เลิกกัน
อะไรประมาณเนี้ยค่ะงั้นหนูขอสี่ที่ได้ไหมหนู
จะเอาไปตรวจเอาไปหลอกแฟนบอกเขาว่าไม่ได้ เราก็คุย
คุยมาเขา งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมพี่

ไม่มีกฎหมายบังคับเรื่องการห้ามซื้อขายปัสสาวะนะฮะ
ไม่ว่าคนนั้นจะท้องหรือไม่ก็ตามนะครับ
เพราะมันไม่ใช่ยาเสพติด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องดูที่เจตนา
ถ้าคนที่มาขอซื้อปัสสาวะเพื่อเอาไปให้ผู้ชายแต่งงานด้วย
ก็ถือว่าเขาไม่ได้ต้องการทรัพย์สินนะ มันไม่ต้องมันไม่เข้าข่ายการช่อโกงทนายนิด้าบอก
เพราะว่าผู้ชายหรือว่าสามีไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่หากมีการแต่งงานเกิดขึ้นไปแล้ว
มีการจดทะเบียนสมรสมีการมอบสินสอด นะ มันก็ยังไม่เข้าข่ายช่อโกงอยู่ดี
เพราะ เขาไม่ได้มีเจตนาต้องการเอาทรัพย์ตั้งแต่แรก เขาแค่ต้องการเอาปัสสาวะมาให้ดูผลตรวจว่าท้องเพื่อจะให้แต่งงานด้วย
แต่ถ้าฝ่ายชายมารู้ตอนหลังเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็คือสามารถยื่นคำร้องขอให้การแต่งงานเป็นโมฆะได้
เพราะถือว่าถูกหลอกให้แต่งงาน
ถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจตนาตั้งต้นของเขาจะเอาเงิน มันยังไม่เข้าข่ายฉ้อโกงมันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นฉ้อโกง
สามีหรือผู้ชายไม่ใช่ทรัพย์สิน
ถูกต้องใช่ค่ะการที่หลอกแล้วผู้ชายเชื่อแล้วได้ตัวสามีมาอยู่ในครอบครองในอ้อมกอดเนี่ย
มันไม่ได้เข้าข่ายช่อกงเพราะว่าก็อย่างที่บอกสามีไม่ใช่ทรัพย์สิน
เพราะการหลอกไปนั้นจะได้จะต้องได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอก
อย่างนี้เขาเรียกว่ากลช่อฉน ก็คือการช่อฉนการหลอกลวงนั่นแหละ
ถ้าได้เข้าไปสมรสกับใครเพราะถูกกลช่อฉน สามารถบอกเลิกบอกล้างได้ มันเป็นโมฆียะแต่จะต้องบอกเลิกภายใน เก้าสิบ วัน อืมมันมีเงื่อนไขในเรื่องของข้อกฎหมาย ถ้าจะบอกว่าการซื้อขายปัสสาวะมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
มันก็ไม่ได้ผิด แต่ ถ้าไปหลอกให้ผู้ชายมาแต่งงานด้วย เนี่ยเออมันก็จะมีขั้นตอนเรื่องของความผิด อืม อืม ครับเขาก็ขอเลิกได้ แม่แต่หลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกว่าโอ้โหถ้าเขาไม่รักก็อย่าอยู่กับเขาเลยถึง ขั้นต้องไปหาปัสสาวะคนท้องมาตรวจให้มีผลว่าท้อง ค่ะ